นี้มาดูเรื่องของการมอบเงินเยียวยาและเรื่องของการบริจาคให้กับครอบครัวของผู้สูญเสียค่ะ
ทั้งครอบครัวของผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะ
พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เป็นตัวแทนข้าราชการตำรวจทั้งประเทศ
ระดมเงินบริจาคประมาณ สิบเอ็ดล้านหกแสนบาท
ครอบครัวผู้เสียชีวิตจะได้รับรายละ สองแสนเก้าหมื่น บาท
บาดเจ็บสาหัสรายละ สองแสนสามหมื่น บาท
ส่วนผู้บาดเจ็บรายละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
จะมีการมอบให้ในวันที่ สิบแปด ตุลาคมนี้ค่ะ
มูลนิธิชายงลิ้มทองกุลเปิดรับบริจาค

จะปิดรับบริจาควันศุกร์สิบสี่ตุลาคมนี้

จะมอบให้กับครอบครัวผู้สูญเสียและผู้ได้รับบาดเจ็บ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หนองบัวลำพู
สมเด็จพระสังฆราชประธานเงินช่วยครอบครัว
ทั้งในส่วนของผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต
เป็นเงินรายละสองหมื่นบาท
นอกจากนี้ยังมีผู้มีจิตศรัทธา
จากหลายหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน
เข้ามาระดมช่วยเหลือเยียวยาอีกเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะแต่อีกหนึ่งด้านที่สำคัญมากจริง
ก็คือการเยียวยาด้านจิตใจ
ทีมสุขภาพจิตเยียวยาจิตใจ
ในภาวะวิกฤตจากกระทรวงสาธารณสุข
ลงพื้นที่นะคะไปดูแลผลกระทบด้านจิตใจของครอบครัวผู้สูญเสีย
เพราะว่าจากข้อมูลพบว่ามีผู้ที่ได้รับผลกระทบทางจิตใจกว่า สองร้อย คน

คือยังไม่มีใครทำใจได้อะค่ะ

เชื่อว่าถ้าเวลาผ่านไปทุกอย่างอาจจะค่อยดีขึ้นตามลำดับนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งบ้านท่าอุทัยผู้ใหญ่จันเพ็ญเดชปก

ที่มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากในหมู่บ้านก็ยังไม่ได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศล
แต่จะให้แต่ละครอบครัวเขาทำบุญเล็กให้กับสมาชิกภายในครอบครัวกันก่อนนะคะ
เพื่อให้ญาติญาติได้ค่อยทำใจ
ตามความเชื่อของคนอีสานคือตอนนี้อยากจะให้เหมือนให้เย็นลงก่อน
แล้วก็ทำบุญใหญ่เหมือนทำบุญร้อยวันน่ะนะคะ
ก็กลัวอยู่ครับแต่ก็ไม่เท่าไหร่หรอก
ก็พอปลอบใจกันพอเข้าใจกันอยู่
เรื่องอะไรทุกอย่างถ้ามันจะเกิดอะไรก็มันจะเกิด
มันก็ต้องเกิด แต่เราก็พยายามแก้ไขนะครับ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
รอเวลาอีกสักระยะหนึ่งนะคะ